มีผู้ชายสองคนนำตัวผู้หญิงที่ถูกยิงกลางหน้าผากนะคะ
ไปส่งที่โรงพยาบาล
โดยอ้างกับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่า
ตัวเองเป็นผู้ชายสองคนจอดรถข้างทาง

แต่ว่ากลับมาพบว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ตำรวจนำตัวมาเค้นสอบนะคะ
หนึ่งในนั้นซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
รับสารภาพบอกว่าทำปืนลั่น

แล้วก็ทำปืนลั่นใส่ผู้หญิงที่เสียชีวิต
แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าจะต้องเร่งขยายผลต่อไป
เพราะว่าญาติบอกว่าอาจจะเป็นอีกคนที่มายิงก็ได้
และหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเพียระเต็มแย้ม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปางพร้อมด้วย
ตำรวจภูทรแม่ทะนำตัวนายไพโรธอะตังแก่
อายุสามสิบแปดปีเป็นแฟนหนุ่มของนางสาวกานิกาสมวัฒนะอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งถูกยิงที่หน้าผากเสียชีวิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สะพานบ้านหัวเสือ
ดอนมูลพัฒนาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
หลังจากที่รับสารภาพบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วก็จอดแวะปัสสาวะ
ก่อนจะกลับมานั่งในจุดที่เป็นคนขับ
เหลือไปเห็นปืนขนาดจุดสามสองนะคะของแฟนสาวที่วางไว้ข้างๆเบาะนั่ง

จู่นางสาวกันนิกาเนี่ยเอามือมาปัด
ทำให้ปืนลั่นใส่หน้าผากจนเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุนะคะเขายืนยันบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
หรือว่ามีเรื่องผิดใจกันเลยนะเพราะว่ารักกันมาก

คงไม่นำตัวส่งโรงพยาบาล
รับว่าหลังเกิดเหตุได้ตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ก็เลยไม่ยอมบอกความจริงกับตำรวจ

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็น
ส่วนปืนของกลางฝากเพื่อนคนที่ไปด้วย

ฟังเสียงผู้ต้องหาสารภาพค่ะ
แต่ว่าในระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คำระแหงเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต

บอกให้นายไพโรธพูดความจริง

ไม่ได้ยิงน้องสาวของตัวเองไม่ได้ทำปืนลั่นแต่เชื่อว่าคนที่ยิงน่าจะเป็นคนที่ชื่อว่า
นายเดชมากกว่านะคะซึ่งนายเดชเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ตำรวจยังคงต้องติดตามขยายผลกรณีนี้นะคะเนื่องจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตาย
บางรายอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดโดยก่อนหน้านี้ชุดสืบสวน
ภูทรจังหวัดลำปางและกำลังทหารขยายผลตรวจค้นที่บ้านของลูกเขย
นายเดชหัวเสือซึ่งคาดว่าอยู่ในกลุ่มเครือข่ายดังกล่าวพบยาบ้าเจ็ดสิบเมตร
แต่ว่าไม่พบตัวนายเดชนะคะส่วนนายไพโรธตำรวจแจ้งข้อหายา เสพ
ยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าและกระทำโดยประมาทให้คนอื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลต่อไปค่ะ